หลายท่านก็เตรียมวางแผนแล้วตั้งแต่วันแรงงานแห่งชาติ
แล้วก็วันจันทร์ชดเชยวันแรงงานแห่งชาติ
บางคนก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ต่าง
จะเดินทางไปไหนก็ตามแต่ต้องเตรียมความพร้อมด้วยนะครับ
เพราะว่าอิทธิพลของพายุฤดูร้อนนั้นยังคงมีอยู่
แต่ว่าจะไปที่พื้นที่ไหนพื้นที่ไหนต้องเตรียมการป้องกันบ้าง
ติดตามพร้อมกันในจับตาเตือนภัยครับ
สนับสนุนโดย อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
เรายังคงเกาะติดเรื่องราวของความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะเรื่องของพายุฤดูร้อน
มีหลายพื้นที่ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
จนถึงวันพรุ่งนี้ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด
หลายพื้นที่อุณหภูมิไต่ทะลุ สี่สิบ องศา
ต่อจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะหยุดวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
สภาพอากาศเป็นอย่างไรเรามาตรวจสอบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องย้ำเตือนก็คือ

มีการประกาศเตือนหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังดังนั้นในระยะนี้เอง
ช่วงที่มีฝนฟ้าขนองอยากอยู่ใกล้เสาไฟฟ้า
โฆษณาขนาดใหญ่รวมไปถึงต้นไม้นะครับ
เพราะว่าแรงลมที่พัดมานั้นมีกำลังแรงพอที่จะสามารถสร้างความเสียหาย
แก่สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ

นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือกันในหลายพื้นที่
ปัจจัยนั้นเกิดจากบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง

มีการแผลลงมาปะทะเข้ากับอากาศร้อนที่ปกกลุ่มเมืองไทยอยู่แต่เดิม
ทำให้เกิดความปั่นป่วนลักษณะอากาศเกิดขึ้น
เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง

มีจังหวัดไหนบ้างที่ตอนนี้ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่

พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่อาศัยหรือไม่
และนี่นะครับคือพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนในระยะนี้
อย่างที่บอกแล้วครับว่าการเดินทางท่องเที่ยวการใช้ชีวิตในระยะนี้
ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
ระวังต่อไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ
ภาพรวมแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรเจ็ดวัน
สภาพอากาศทั่วไทยต้องระวังมากน้อยแค่ไหน

เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยก่อนครับ
จะสังเกตว่า เจ็ด วันหลังจากนี้เนี่ยนะครับ

สูงกว่า สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียตโดยเฉพาะในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ภาคอีสานครับจากการตรวจสอบก็พบว่า
ในระยะนี้เองยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
หลังจากนี้มีโอกาส อุณหภูมิลดลงนะครับ

ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนั้นมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ก่อนที่จะพุ่งขึ้นใหม่ในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
ภาคตะวันออกครับจากการตรวจสอบก็พบว่า
วันหลังจากนี้ช่วงต้นสัปดาห์นี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ

ฝนนั้นจะลดลงอุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ล่องใต้นะครับโดยเฉพาะฝั่งอันดามันต้องระวังหน่อย
เพราะว่าในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
อุณหภูมิสูงสุดยังคงทรงๆนะครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตร
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
วันสองวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
โดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ใครที่จะเดินทาง

คงจะต้องเฝ้าตรวจสอบครับเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝน

ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นในบริเวณทางตอนล่างกับฝั่งตะวันออกของพื้นที่

และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรายังไง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ